ก็เป็นครั้งแรกที่ลองไปโดยไม่คิดอะไร

ก็ไปเจอธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็

ครับผม เอ่อสอง ไปกี่วันทริปนั้น

ติดใจแล้วก็ต้องไปอีกแน่นอน

ว่าจะในประเทศไทยเนี่ย
ว่าจะไปพิชิตยอดเขาทุกเขา
ตั้งใจจริงตั้งใจเรื่องนี้ตั้งใจมาก

คนที่นั่นได้ไปทำกิจกรรมกับเพื่อน

ซึ่งนานทีเราไม่ได้แตะโทรศัพท์แบบ
ทั้งวันอะไรอย่างนี้มันมีความสุขมาก
มันคงเป็นการพักผ่อนไปในตัว
คือเหมือนไปแบบไม่คิดอะไร
ชาร์จชาร์จแบตกลับมาครับผมให้

ก็ถือว่าเป็นทริปที่ทำให้มีกำลังใจทำงานมากขึ้น

เราชอบไหมแบบสงกรานต์แบบนี้
ก็ต้องลองพาไปก่อนก็มีอยู่สองอย่าง
ก็คือถ้าไปแล้วเนี่ยก็จะชอบก็ชอบเลย

ไปเองเถอะ เขาก็บอกว่า

ไปซื้อกางเกงเดินป่ามาให้แบบ
ไปเตรียมตัวไปซื้อเต็นต์ซื้ออะไรมา

ใช่เราแค่รู้ว่าสถานที่นั้นที่เราไปชื่ออะไรแต่ว่าระยะทางไปยังไงต้องเจออะไรบ้างไม่รู้

ผม ที่ในใจมีโอ้โหหลายที่เลย ที่ในใจคือที่ไหนตอนนี้

ก็อยากไปลองให้หมดทุกที่เลย

สำหรับทริปภูเก็ตครับเป็นทริปที่เราไปเที่ยวทะเลกัน

แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปช่วยแบบทางทางภูเก็ตสักอย่างหนึ่งครับผม

เฉพาะที่ภูเก็ตเลยใช่ไหม
ตอนนี้เฉพาะที่ภูเก็ตแต่ส่วนตัวก็ของเดียวเนี่ยอาจจะทำที่ที่ไปเข้าป่าวันนี้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินหน้า เดินหน้าอีกแล้ว

หลายคนว่าภาพที่ออกมาเหมือนดูเป็นภาพพรีเวดดิ้งมากกว่า photobook ไม่ครับก็เป็นเป็น
เป็นทริปเป็นทริปมีความสุขมีความสุขครับผม
ก็รูปมันอาจจะสวยครับผม
เพราะว่าคนถ่ายรูปเก่งไปด้วยเยอะ
กล้องเยอะกล้องเยอะ ดูหวานมากอะไรเงี้ย หวานเหรอ ปกติ

หวานปกติหวานปกติครับผม แปลว่าตอนถ้าเป็นพรีเวดดิ้งก็เอารูปพวกนี้มาใช้ได้เลย

ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว photobook ใกล้จะสำเร็จยัง ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้

ไม่นานอีกไม่นาน Photobook ใครออกก่อนคู่หรือเดี่ยวคะ ก็เห็นแฟนๆ list คู่ออกก่อนคู่ออกก่อนครับอืม ครับ

ส่งไปแบบเขาเรียกว่าอะไรดีไซน์
ดีไซน์ครับผม เออเห็นแฟนคลับก็บอกว่าอยากให้เปิดจองก่อนอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบจองไม่ทัน เอ่อ

มีจำนวนจำกัดเพราะว่าเราอยากทำให้มันเป็น

ยังไม่ยังยังยังยังไม่ได้

ไม่น้อยกว่าครับน้อยกว่าเยอะน้อยกว่าเยอะน่า คิดว่ากี่เล่มอะคะ

ก็ตั้งใจอยากให้มันเป็นของที่มีหายากหน่อย
ทุกคนมีความอยากก็ไม่ใช่แค่ทริปนี้อันเดียว

ก็อย่าตีกันเลยครับผม

แล้วก็จะบันทึกลงไปในสมุดด้วย
ก็คือจะตั้งว่าจะเอาไปทำบุญที่นั่น
ถูกต้องเพราะเราตั้งใจแล้ว
ทำอะไรก็อย่าให้มันอย่าเสียเปล่าดีกว่า
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากด้วย
ได้มูลนิธิอะไรไปที่เราจะไปบริจาค เอ่อ
ตอนนี้หาได้แล้วนะแต่ว่าผม
ทีโทษทีครับมันอยู่ในโทรศัพท์
การทำ photobook นี่คือวางแผนมาทุกปีทุกปีต้องทำ ทุก

ตั้งใจว่าไปเที่ยวที่ไหนได้รูปสวยมากแค่ไหน

ผมว่ามันก็สวยสวยในตัวของมันเองครับผม

อ่า ครับ อะอะอีกเรื่องหนึ่ง

ก็เป็นแซวขำๆครับเพราะว่าพี่เต๋อ
พี่เต๋อเขาไม่ยอมตอบพวกเราครับ
พวกเราก็เลยแบบไปเรียกเรียกอะไรอย่างเงี้ยเต๋อเต๋อเต๋อเต๋อ
เรารู้อะไรความลับของเขาอะไรอย่างนี้ ไม่รู้

เรื่องจาก accent อะไรนะ

มีไปเชียร์เขาไหมคะ?
ไม่ได้เชียร์ครับแค่แบบเหมือนแบบแกล้งแซวๆตามแบบตามกระแสมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถามนะคะพี่ป๋องถามว่าอะไร
ก็เรียกแล้วไม่ตอบอะฮะเหมือนทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
แล้วแบบพี่เต๋ออยู่ไหนพี่เต๋อ ทำอะไรอยู่แล้วแบบหายเงียบไปจากกรุ๊ปอะไรเงี้ยครับ
ก็เลย ก็เลยรวมตัวเรียก แค่นั้นเองอะแบบเอ้ยรีบมารีบรีบมาคุยหน่อยรีบมาคุยหน่อยรีบมาตอบหน่อย
ไม่มีนะไม่ไม่รู้เลยอะเพราะพี่เต๋อไม่ตอบไง แล้วในแก๊งเราสงสัยไหมคะว่านิวหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องต้องไป

อะไรเพราะว่าวันต่อมาผมก็เจอมิวเลย เจอมิวเลยแล้วก็
บอกเฮ้ยมิวซีเรียสไหมเราขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยมิวก็เฮ้ย
เรื่องอะไร ก็เขาไม่ได้ว่า
อะไรครับผมคนที่ซีเรียสก็เป็นคนอื่น แปลว่าคือน้องมิวกับน้องมิวเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว เคลียร์เคลียร์แล้ว

อะไรเลย ก็เรื่องนี้ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปเถอะครับไม่มีอะไรเลยครับ แล้วกับเต๋อล่ะเคลียร์กันหรือยัง กับเต๋อเหรอครับ
เอาไว้เดี๋ยวลงไอจีบอกอีกทีแล้วกัน
ไม่ก็เราก็เป็นการแซวกันระหว่างเพื่อนพี่น้อง

ก็บางทีสบาย

ไม่ได้เชียร์

เราไปเห็น moment อะไรเข้าถึงแบบลงแก๊งกันแซวขนาดนั้น

มา ไม่ได้โป๊ะเนาะ ไม่โป๊ะ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง